สวัสดีครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มนับถอยหลังเพื่อจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะครับและภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่เราจะได้เจอกันในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับแน่นอนครับหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันสองวันจะเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่าจะหนาวที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมานะครับแน่นอนหนึ่งปัจจัยสำคัญตอนนี้ที่มีบทบาทเหลือเกินนะครับในการดึงเอาลมหนาว
จากบริเวณทางตอนบนให้อยู่กับเมืองไทยของเรายาวนานก็คือพายุนั่นเองนะครับซึ่งมีการเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้นะครับและด้วยลมหนาวที่แผ่ลงมาตอนนี้จึงทำให้พายุไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งได้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคลื่นนั่นเองนะครับที่ยังคงต้องระวังโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับนี่คือลมหนาวนะครับส่วนนี้คือพายุนะครับจะสังเกตว่าลมหนาวเข้ามายึดครองพื้นที่เมืองไทยของเรา

ตั้งแต่ชุมพรมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างของภาคใต้ มีโอกาสเจอคลื่นที่มีกำลังแรงนะครับซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือส่วนภาคพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแน่นอนนะครับช่วงวันที่หนึ่งที่สองมีโอกาสได้เจอเลขตัวเดียวในหลายจุดบริเวณพื้นราบยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพสำหรับปีใหม่ได้ด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์